พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะต้องบอกว่าทั้งระทึกแล้วก็ทั้งเสียวนะคะ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนอีกแล้วค่ะพาไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เห็นนี่คือตัวเลขไมล์นะคะจริงๆแล้วความยาวคลิปเนี่ยมีประมาณ สี่ นาที ยี่สิบสอง วินาทีบางช่วงเนี่ย คนที่ขี่บิ๊กไบค์คันนี้เนี่ยขี่ด้วยความเร็วสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าที่วงกลมให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเป็นรถยนต์เนี่ยเราว่าเร็วแล้วนะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แบบนี้โอ้โหโคตรเร็วเลย
แล้วก็ถือว่าอันตรายมากๆนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเส้นทางชะอำขาเข้ากรุงเทพมหานครเป็นเหตุการณ์ระหว่างบิ๊กไบค์ประมาณสิบคันค่ะขี่ปาดกันไปแซงกันมากับรถยนต์ Mercedes-Benz คันข้างหน้าเนี่ยนะคะเป็นรถเบนซ์ป้ายแดงคุณผู้ชมคลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจรวมพลังต่อต้านคอร์รัปชันสำรองซึ่งเป็นขอ

รู้เรื่องแต่ก็ขับหนีไปอีก ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในอินเทอร์เน็ตไว้เป็นหลักฐานค่ะ โดยหนึ่งในกลุ่มบิ๊กไบค์นะคะอ้างว่ารถเบนซ์ขับกวนปาดหน้าไปเฉี่ยวกับรถเก๋ง วีออสซึ่งได้บิดตามไปจากผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะก็พากันวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า คนที่ขับขี่อยู่บนถนนเขาก็มีความเสี่ยงพฤติกรรมการขับรถของ